คุณผู้ชมครับไปดูจุดเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดโคราชกันหน่อยนะครับ ค่ะ
จุดนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นล่าสุดเพราะว่าเป็นรถกระบะประสานงา
จนทำให้มีคนเสียชีวิตถึงสี่ศพแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อด้วย
เขาบอกว่าจุดตรงนี้แหละมีวิญญาณเฮียนที่มารอรับวิญญาณ
หรือว่ารอให้คนมาตายแทนอยู่ตรงนี้
เพราะชาวบ้านเห็นวิญญาณเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
คือเมื่อวานนี้ชาวบ้านในตำบลด่านเกวียนอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
มนต์พระไปประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณญาติที่เสียชีวิต
จากอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
บนถนนสายโนนสูงขามสแก่แสงตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูง

เหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ ทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ราย

ญาติญาติก็เลยต้องนิมนต์พระมาประกอบพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
ทั้งหมดกลับไปบำเพ็ญกุศลตามความเชื่อแล้วครับ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังนะครับว่าคืนวันเกิดเหตุคือคืนวันเสาร์
ได้สังเกตเห็น ดวงวิญญาณของเด็กนักเรียนจำนวนสี่ตน
กำลังยืนดูเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ช่วยกันนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากรถ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะนำส่งโรงพยาบาล
ซึ่งชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าจุดเกิดเหตุจุดเดียวกันนี่แหละ

เหมือนเป็นพื้นที่ตายโหงเลย

และเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเคยเกิดอุบัติเหตุขึ้น
มีรถกระบะของตำรวจขับรถพุ่งชนกลุ่มเด็กนักเรียน

ส่งผลให้กลุ่มเด็กนักเรียนเสียชีวิตคาที่หนึ่งราย
และได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายคุณ

กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นวันเสาร์
มีคนตายสี่มีคนบาดเจ็บหนึ่ง
ชาวบ้านก็เลยไปผูกเรื่องโยงกัน
บอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นห้าปีที่แล้วเนี่ย
วิญญาณของเด็กที่เสียชีวิตสี่ตน

ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยภาวะเลย

ที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้อีกครั้งนะครับ
ขนลุกคือกันให้มันเล่านะได้มันเลยมันเล่า นักเรียนยืนดูอยู่ แสดงว่านักเรียนยังไม่ไปไหนดอกนะแปดสี สีศพเลย สีศพคาที่สีศพหลอดคนหนึ่งหาคือกัน นี่แหละครับ
ชาวบ้านเชื่อนะฮะวิญญาณของนักเรียนทั้งสี่ตน

ตั้งหลายต่อหลายปีแล้วยังไม่ไปไหนเลยนะครับ

เสร็จแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็กลายเป็นอีกสี่ศพแล้วนะครับ

ว่าจุดนี้นะฮะจะมีวิญญาณอยู่
แล้วก็รอตัวตายตัวแทนอยู่ตรงนี้อีกนะครับ
ชาวบ้านก็เลยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุอีก

ช่วยประกอบพิธีรดน้ำมนต์อีกครั้ง

เพื่อไม่ให้มีคนมาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตซ้ำรอยอีก
ตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านบอกขนลุกเลยนะฮะตอนนี้ก็ลือกันไปเลยนะครับว่ามีวิญญาณเฮียนอยู่ตรงนี้